ดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะที่หาดใหญ่สงขลาผู้ชายคนหนึ่ง
เอาทองคำแท่งเขาบอกว่าน้ำหนักแปดบาทไปจำนำที่ร้านทอง
ค่ะร้านทองตรวจสอบแล้วบอกโอ้โหนี่มันทองปลอมนี่
เรียกตำรวจมาเลยนะฮะท่านผู้ชมครับร้านทองแห่งนี้นะครับ
ห้างทองรัตนมณีอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองคอหงที่หาดใหญ่สงขลา
วันนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อนัทธพลอายุห้าสิบเอ็ดปี
นี่ฮะเสื้อสีฟ้าฟ้าเนี่ยที่ตำรวจมายืนคุยด้วยเนี่ย
เสื้อเชิดสีฟ้าเนี่ยเอาทองคำแท่งสองแท่ง
น้ำหนักรวมแปดบาทมาจำนำบอกต้องการเงินสักห้าหมื่น
แล้วทองคำแท่งนี่มีเครื่องหมายของร้านทองด้วยนะอ่า
ร้านทองที่น่าเชื่อถือด้วย อ่าเข้าใจว่าอาจจะปลอมมาหมดหรือเปล่า ค่ะ
พนักงานร้านทองบอกว่านัทพลเนี่ยเดินมาในร้าน
เอาทองคำแท่งมาสองแท่งจำนำบอกต้องการเงินห้าหมื่น
คือพนักงานบอกไม่ต้องตรวจเยอะเลยพี่
แค่หยิบมาดูก็รู้แล้วว่าของปลอม อืม
สุดท้ายก็เลยแจ้งตำรวจนะฮะท่านผู้ชมครับ
เรามีวิธีการดูยังไงครับ คือทางร้านทองเขาจะรู้อยู่แล้วอะค่ะ ใช่ เช่นน้ำหนักอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่เป๊ะแล้วสีก็ใช่อยู่แล้วค่ะพี่ทองแท่งลักษณะแบบนี้มันก็ไม่มีอยู่แล้วค่ะ ใช่น้ำหนักก็ดูรู้เพราะว่าทองคำแท่งน้ำหนักจะเป๊ะจากโรงงานลองตาใบเพชรเบื้องต้นตาใบด้านในก็จะเป็นสีเงินแล้วค่ะพี่รอยเหมือนกับว่าทองแท่งก็รอยเหมือนมีการเจาะมาอยู่แล้วเหมือนกันจะออกสีแค่น้ำหนัก ออกเหมือนกับว่าเป็นรอยเจาะเหมือนสนิมเจาะมาเป็นรูนิดนึงแล้วอะ
เดี๋ยวเอาภาพทองคำแท่งสองแท่งน้ำหนักแปดบาทที่เขา
เอามาจำนำให้ดูหน่อยมีไหมฮะ คือตรงนี้ตำรวจบอกต้องไปโรงพักกันเลยนะครับท่าน
ผู้ชมครับเพราะว่าเขาแจ้งความนะฮะก็ไป
ที่โรงพักนะครับ ผู้ต้องหาเนี่ยยืนยันว่า

ไม่ได้มาหลอกลวง
เขาบอกเขาต้องการเอาทองมาจำนำเนี่ยถ้าร้านทองตรวจแล้วมัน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
ผมไม่พูดอะไรแล้วครับจริงๆว่า จากที่ไหนอะ ผมซื้อมาจากทางเว็บไซต์นะฮะ
ผมพูดได้แค่นี้ก็พอแล้วกันแล้วครับว่า ทองตรงเนี้ยเรา เดี๋ยวก่อนนะครับ ซื้อเว็บไซต์
ฟังก่อนนะครับเว็บไซต์เนี่ยตอนนี้ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยมีการจำหน่ายของอะเกี่ยวกับทาง ทองรูปพรรณสามารถสั่งซื้อแล้วก็ส่งมาได้ นั่นแหละยิ่งเว็บไซต์เนี่ยยิ่งดีเว็บไซต์อะไรอะไรมันจะมีร่องรอยสืบได้ อย่าแกล้งผมพี่อย่าพี่ อย่าแกล้ง อย่าอย่า แกล้ง ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้ง ไม่ไม่ไม่ ได้แกล้งให้ จะจะพูดให้ดีนะแกล้งเดี๋ยวมี
เอาเป็นว่านี่ฮะ สองแท่งน้ำหนักรวมแปดบาท ค่ะ

แต่ก็ตอบอะไรได้ไม่ชัดเจนอะเจ้าหน้าที่เลยบอกงั้นแจ้งข้อหาไว้ก่อนก็แล้วกัน

ข้อหาพยายามช่อโกงนะฮะ ส่วนเรื่องทองคำแท่งตรงนี้ไปเอามาจากไหน

ส่วนเจ้าของทองสองแท่งนี้ก็
ไปชี้แจงข้อกล่าวหากันตามขั้นตอนต่อไปก็แล้วกัน

ว่าคุณไปได้มาจากไหนยังไงมีใครหลอกคุณอีกทอดหนึ่ง